คุณผู้ชมคะนับถอยหลังเหลืออีกเพียงไม่กี่วันแล้วนะคะ
ที่เราจะได้ลุ้นผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

แต่ตอนนี้ใครที่ยังหาเลขเด็ดเลขโดนใจไม่ได้

คือเมื่อวานนี้เนี่ยพี่นีโน่เข้าไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่สิบสองธันวาคมนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาเนี่ยนำมาตั้งแผงขาย
เขาเลือกเลขท้ายสองตัวที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าสองจำนวนสองใบ
งวดวันที่สิบหกธันวาคมเพื่อเป็นการเสี่ยงโชคแล้วก็ลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะคะ
พี่นิโน่บอกว่าเลขนี้เนี่ยเป็นเลขมงคลตรงกับเลขขึ้นบ้านใหม่ที่เพิ่งจะทำบุญไปเมื่อเร็วนี้
แถมยังเป็นเลขที่ปรากฏในบาดน้ำมนต์พอดิบพอดีเลยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเลขอายุพ่อแรมพี่นีโน่บอกว่าไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่ามีคนซื้อเยอะแล้ว
แต่บอกหน่อยละกันอายุพ่อแรมคือแปดสิบหก
นะคะใครที่ชอบเลขไหนก็ไปหาซื้อกันได้
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่นิโน่กันหน่อยนะคะ
เลขอะไรครับเก้าสองคือ

สำหรับเลขอายุพ่อแรมนะคะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่ในวัดเนี่ยโอ้โหขายดิบขายดี
แผงเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะคุณ
ก่อนที่จะมีการเคลื่อนศพมาถึงวัด
เนื่องจากว่านักเสี่ยงโชคพูดกันที่หน้าสาราสดนะคะว่า
คราวก่อนที่พี่โอวรุษเสียชีวิตเนี่ยก็ให้โชค
เป็นเลขสายรัดข้อมือที่โรงพยาบาล
ถูกรางวัลเลขท้ายดังกล่าวนะคะ
มาคราวนี้ก็เชื่อว่าอายุพ่อแรมน่าจะให้โชคอีกครั้ง
ก็เลยแห่กันซื้ออายุพ่อแรมไป
ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศที่วัดเนาะที่มีแผงลอตเตอรี่มาขายอยู่นะคะ

ส่วนตัวพ่อนักเสี่ยงโชคแถมใบ้ถูกมาแล้วติดกันหลายงวดอย่างพี่มนต์สิทธิ

ก่อนจะถึงวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะคะ
มาดูกันหน่อยพี่มนต์สิทธิ์เขาเหมาเลขอะไรไว้
นี่คุณผู้ชมรอบนี้เลขเด็ดซื้อที่วัดพระบาทน้ำผู้นะคะ
เจ้าตัวโพสต์บอกว่าสงสารเห็นคนขายเดินอยู่ทั้งคืนก็เลยซื้อซะหน่อย
แต่คุณผู้ชมดูภาพนะคือมันไม่หน่อย
น่าจะเยอะอยู่นะคะ วันนี้ไม่หน่อยอะค่ะแน่นนะคะ
พี่มนต์สิทธิชี้พิกัดตัวเลขเอาไว้แล้วนะคะ

แฟนก็ใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงดวงนะคะ
พี่มนต์สิทธิ์นี่ให้ทุกงวดเลยนะ
ทุกงวดแล้วไม่รู้ว่างวดที่แล้วเนี่ยถูกหรือเปล่า
เลขที่เขาบอกอยู่ยังเงียบอยู่ปกติเนี่ยคือให้โชคแต่คนที่มาติดตามตัวเองเนี่ยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
ยังไงใครอยากรู้อะไรก็ไปส่องกันเอาเองก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ก็ย้ำตรงนี้ว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ